ญาติของผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดปีที่จังหวัดบุรีรำ
เขาแจ้งไว้ค่ะบอกว่าลูกชายของครอบครัวนี้
ไปทำงานที่ลบบุรีหลังจากนั้นหายตัวไป
พอหายตัวไปเนี่ยมีคนแจ้งกลับมาอีกว่า
ตายแล้วนะลูกชายตายแล้วนะถูกทำร้ายร่างกายจนตาย
ครอบครัวไม่เชื่อนะคะบอกว่าคดีนี้มันแหม่ง
มันมีความแปลกอยู่เพราะว่าได้ข้อมูลจากน้องสาวว่า
ก่อนที่จะมีคนแจ้งว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยตาย
ยังได้รับคลิปอยู่เลยมีพลเมืองดีส่งมาให้

พี่ชายได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกตามใบหน้า
แต่ก็ยังพูดคุยได้ไม่เห็นตายเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะญาติบอกว่ายังไม่เผาศพนะ

แต่ตอนนี้มีพิธีประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายศรีไพรวารารำอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ไปสอบถามพ่อผู้ตายชื่อว่าในแสงเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าลูกชายออกจากบ้าน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ไปกับผู้รับเหมาค่ะบอกว่าจะไปทำงานที่ลบบุรี

แล้วก็มาทราบข้อมูลล่าสุดว่าลูกชายตายแล้ว
จากการไปดูสภาพศพค่ะ
พ่อเชื่อว่าถูกทำร้ายร่างกาย
โดยเฉพาะที่หน้าผากมีบาดแผลชะกัน
ตามลำตัวมีร่างกายถูกทำร้าย

บริเวณเท้ามีร่องรอยเหมือนถูกลากไปกับพื้น
ถามน้องสาวค่ะน้องสาวชื่อว่าคุณนิสานี่นะคะ
คุณนิสานเล่าว่าพี่ออกจากบ้านสิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ได้ข่าวจากผู้รับเหมาบอกว่าพี่ชายหายออกจากแคมป์ไปนะ
เธอก็เลยตัดสินใจโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
คนหายโพสต์ข่าวตามหาพี่ชาย
ต่อมาวันเดียวเท่านั้นนะคะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์บ่ายสาม
มีพลเมืองดีแจ้งว่า
พบพี่ชายตามลักษณะที่เธอลงรูปไว้
เหมือนเป๊ะเลยไปเจอที่ถนนห่างจากที่พักคนงาน

พลเมืองดีรายนี้นะคะส่งคลิปคลิปนี้มาให้น้องสาวดูค่ะ
อันนี้เป็นพี่ชายของเธอนะคะตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยนะคะ

ก็เห็นนะพี่ชายหน้าตาสะบักสบอม
แต่ก็ยังไม่ได้เสียชีวิตยังไม่ได้ตายเนี่ยนะคะ

ส่งโรงพยาบาลฟังเสียงน้องสาวค่ะ
อะไรถึงถึงเจ้าหน้าที่ครับ ก็อยาก
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตามจับคนร้ายให้ได้ ค่ะ
เพราะเราเพราะเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าว่า
ทำไมถึงทำพี่เราขนาดนี้

ก็ทำไมจิตใจโหดเยี่ยมจังเลยทำ
ทำกับพี่เราได้ขนาดนี้ค่ะ
น้องสาวบอกต่อนะคะบอกว่าญาติญาติได้มีการปรึกษากันแล้วว่า
จะยังไม่ชาปนกิจศพของนายศรีไพรพี่ชาย
กว่าคดีจะมีความคืบหน้านะคะ
ซึ่งตำรวจที่ทำคดีนี้คือตำรวจสภพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีค่ะ